คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวของเสียกรรมลอที่ชื่อว่าเสียน็อตได้ไหม
เป็นข่าวด่งดังมากที่ไปหลอกเอาชื่อศิลปินดาราดังมาอ้างว่าจะจัดคอนเสิร์ต
แล้วก็ไปเก็บเงินค่าตัวคอนเสิร์ต
พร้อมกับเก็บเงินค่าเช่าพื้นที่ให้แม่ค้าขายของ
ดาราที่เดือดร้อนแล้วก็มีอารมณ์เดือดสุดหนึ่งในนั้น

ที่พี่บอลเนี่ยตอนนั้นออกมาประกาศตามล่าตัว

พี่บอลโพสต์ภาพบอกว่าไปจับได้ที่เชียงราย

แล้วก็โดนคุมตัวอยู่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้
พี่บอลประกาศเลยบอกว่าโอ้โหจะเอาผิดให้ถึงที่สุด
ไปฟังเสียงพี่บอลกันนะคะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับเรามาค่ะ
เขาก็สารภาพ เขาก็บอกว่า การที่คุณจะมีตังค์ไม่ใช่คุณทำวิธีนี้คุณทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะผมบอกผมไม่ได้ตั้งใจ ผมบอกไม่ใช่อะมัน
เออพี่บอลบอกมันกะล่อนอะ
ความกะล่อนของคนก็คือเนี่ยถ้าหลอกแบบนี้ถือว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
มาดูด้านพี่ชมพู่ก่อนบ่ายกันบ้างนะคะ
ชมพู่เขาก็สนิทกับพี่บอลเชิญยิ้มเหมือนกัน

พอพี่ผู้บอกว่ารู้ข่าวว่าจับตัวได้แล้วโอ้โหโล่งใจไปด้วยเลยค่ะ
ซึ่งเราเคยโดนแบบนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าคนที่เขาทำแบบนี้คือคนที่ติดนิสัย
คนยืมเงินจะยืมเป็นนิสัยเข้าใจไหมแล้วไม่คืนด้วยนะยืมเป็นนิสัย
คนที่ช่อโกงก็จะทำจนเป็นนิสัยแล้วไม่อยากให้เจอกับเราเลย
แต่พี่บอลเจอแล้วก็โชคดีมากที่จับได้
ไปดูอีกหนึ่งคนที่โดนแอบอ้างชื่อก็คือนี่ค่ะพี่แจ๊ดชวนชื่น
เราก็สอบถามไปที่พี่แจงภรรยาของพี่แจ๊ดนะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไป
แต่ก็ต้องฝากเตือนแฟนคลับแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กด้วย
ก็คือเอารูปพี่แจ๊ดตัวจริงไปโปรโมท
แต่ว่าคนที่ขึ้นโชว์เป็นก๊อปปี้เออเป็นก๊อปปี้โชว์

แถมยังไงรู้ไหมคนจ้างงานเขาก็หันไปจ้างก๊อปปี้โชว์แทน
เพราะว่าถูกกว่าหลายเท่าเอาง่ายนะ
และสำหรับคดีของเสียน็อตลวงโลก
ก็โดนแจ้งความที่เชียงรายในข้อหาช่อกงเงิน
หลอกลวงให้ทำงานประเภทอีเวนต์การถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา
การจัดงานมหากรรมลูกทุ่งเกษตรแฟร์ สองพัน
และจัดการแสดงของศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
มีทั้งถูกหลอกให้ทำงานเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนโดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนเลย
แล้วก็หลอกเงินจองซื้อโทรศัพท์อีกหลายสารพัดวิธี
ถึงขนาดหลอกให้หญิงสาวซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เป็นภรรยาให้จัดทำเรื่องเอกสารด้วยนะ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยเห็นว่าแบบเออข่าวเสียน็อตโด่งดังมาก
ถูกมีหมายจับมาพอดีเสียน็อตก็บอกว่า

เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงไงเหมือนโดนขู่เอาไว้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งข้อหาไปเลย
ช่อกงควบคุมตัวเข้าห้องขังสพเชียงรายไว้ก่อนนะคะ

ยินดีด้วยจริงที่จับได้นะคะ
อันนี้เรียกว่านักต้มตุ๋นของแท้คุณ
มีคดีหลายคดีติดแล้วคุณยังไปหลอกลวงคนอื่นอีก
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปเลย

พี่บอลเองก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ